มีนักท่องเที่ยวมีประชาชนเนี่ยเขาบอกว่า
เห็นเห็นหลักกิโลนี้แล้วตื่นตาตื่นเต้นตกใจ

จะเดินทางไปจังหวัดไหนกันเหรอ
แต่จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่างานนี้คืองานใหญ่
เป็นงานแห่เทียนพรรษาของทางเทศบาลตำบลโชคชัย
อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ขบวนคนสวยงามหล่อแล้วเราก็มีอยู่แล้ว

แต่มีขบวนหนึ่งสิคะคุณผู้ชม

ดูแปลกที่มันดูตื่นเต้นตื่นตา
เพราะอะไรเพราะว่ามันมีหลักกิโลเมตร

ทำไมไม่เป็นเทียนพรรษาแบบเขา

ซึ่งขบวนที่นำมาแห่นี้นะคะ
ก็มีของคุ้มวัดต่าง
เช่นวัดนอกวัดในวัดใหม่สระปฐุมวัดบทคงคาล้อมและวัดบึงนะคะ

คุณชนะเมื่อวาน อะ แบบเมื่อวานแบบเมื่อวาน

วัดนอกวัดในวัดใหม่สาปฐุมวัดโบดคงคลอมและก็วัดบึง

แต่ไม่น่าไม่น่าทำ

นักท่องเที่ยวเขาก็ไปชมความงดงามตามประเพณี
แต่อย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนในพื้นที่หรือนักท่องเที่ยว
ก็ต้องตื่นตะลึง กับขบวนแห่หลักกิโลเฮียนวัดโบสถ์

ขาวนั่นน่ะเห็นไหม
วัดโบดเขาบอกอย่างนี้เออวัดโบดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหม
แล้วก็มีแม่ป้าถืออุปกรณ์การเสี่ยงโชคมากมาย
หายก็มีลอตเตอรี่ก็มา
ที่เขาทำแบบนี้เขาบอกว่านี่คือการสะท้อนความเชื่อส่วนหนึ่งของสังคมไทย

จากการขอเลขเด็ดจากสิ่งที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ
หรือว่าให้โชคให้ลาบ
อย่างหลักกิโลเมตรเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อ
ก็นำมาเป็นสีสันในขบวนแห่เทียนพรรษานั่นแหละคุณผู้ชมนะคะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหลักกิโลเมตรนี้

เขาบอกแล้วความเชื่อส่วนบุคคล
ทำไมมันมีเยอะจังเลยนะไอ้เลขเดียว

สอง ทำไมอะ ฝั่งนี้ สอง มาช้าไป

เรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่า
มันก็มันเป็นความสนุกสนานบันเทิงที่แน่เป็นสีสันนะคะ